คดีหวยสามสิบล้านเลยก็แล้วกันนะครับ

โอ้โหมีกระแสข่าวออกมา
ครูปรีชาจะยอมรับสารภาพ

คือมีกระแสข่าวว่าผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ไปสอบปากคำครูปีชาด้วยตัวเองตั้งแต่กลางดึกที่ผ่านมา
เพราะครูปรีชาร้องขออยากจะสารภาพ
แล้วไปมาครูปรีชาลังเลบอกขอนอนคิดคืนนึง

เริ่มต้นจากกระแสข่าวบอกว่าสารภาพแล้ว

แต่ว่าที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะ

ยังไม่สารภาพไม่รับข้อกล่าวหาปฏิเสธข้อกล่าวหา
ทั้งสองคนทั้งครูปรีชาทั้งเจ๊บ้าบิน
คงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเหมือนเดิม

แต่วันนี้ก็ได้ประกันตัวในชั้นศาลนะครับ

เพราะว่าตามที่ได้รับแจ้งตั้งแต่เมื่อวานนี้
ก็คือตำรวจจะพาครูปรีชาไคร่ครวน
กับเจ๊บ้าบินนะครับแม่ค้าลอตเตอรี่นะครับ
ไปที่ศาลตอนประมาณแปดโมงเช้า

ครูปรีชาได้รับสารภาพแล้ว

ว่าไม่ใช่เจ้าของลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ตัวจริงเรื่องทั้งหมดเป็นการเข้าใจผิดนะครับ
ก็สืบเนื่องมาจากมีกระแสข่าวว่า
เมื่อคืนนี้พลตำรวจโทษธิติราช
หานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
เดินทางมาสอบปากคำครูปรีชาที่กองปราบด้วยตัวเอง

เนื่องจากมีความคิดจะขอรับสารภาพคดีดังกล่าว
เพื่อจะได้ได้ประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน

เปลี่ยนเป็นขอคิดอีกสักหนึ่งคืนอะไรอย่างนี้นะฮะ
สุดท้ายแล้วไม่มีนะฮะเรื่องนี้ไม่ได้มีนะครับ
ไม่ได้มีการรับสภาพอะไรเกิดขึ้นนะครับ
ตอนแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเช้าวันนี้
พลตมตรีไมตรีฉิมเฉิดผู้บังคับการกองปราบราม
ก็เดินทางมาที่กองปราบรามนะครับ
แล้วก็ได้พูดคุยกับครูปรีชา
ก่อนที่ครูปรีชาจะออกจากห้องคุมขัง
แล้วก็เดินตามพลมตรีไมตรีขึ้นไปที่ด้านบนของกองปราบรามนะครับ
ส่วนเจ๊บ้าบินก็นี่ฮะก็ออกมาเจอกับเจ้าหน้าที่ตอนเช้าเหมือนกัน

เอาเป็นว่าทั้งสองยังให้การปฏิเสธเช่นเดิม
ใช่ค่ะทางด้านพลตำรวจรีมัยตรีฉิมเฉิดเอง

ว่าผู้ต้องหายังไม่ได้รับสารภาพ
ยังไม่ได้รับสารภาพตามที่มีกระแสข่าวอะค่ะ
ท่านยืนยันแบบนี้เพราะท่านก็ได้ไปคุยเองเมื่อเช้าที่ผ่านมา

ตอนเช้าก็ให้ทั้งสองคนทั้งครูปรีชาทั้งเจ๊บ้าบินอาบน้ำแต่งตัวกินข้าว

ผู้สื่อข่าวก็รายงานละเอียดถึงขั้นที่ว่ากินอะไรตอนเช้า

ก็เหมือนเมื่อสองวันก่อนก็กระเพราเหมือนกัน

ก็พอประมาณสิบนาฬิกาสี่สิบนาทีแล้วครับพนักงานสอบ
ส่วนกองปราบรามก็ควบคุมตัวครูปรีชากับเจ๊บ้าบินไปที่ศาลอาญารัชดานะฮะเพื่อไปฝากขังตามขั้นตอนนะครับ ก็ทั้งคู่ก็ ดูแล้วก็สีหน้าก็ปกตินะ ที่ผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าก็สีหน้าก็ยังพอยิ้มแย้มได้อยู่นะครับ ใช่ค่ะ
ครูปรีชานี่ยังยิ้มได้อยู่ ใช่นะฮะนักข่าวก็พยายามถามในช่วงเวลานี้นี่แหละ
ครูครับตกลงสารภาพแล้วจริงหรือเปล่าครับ ครูไม่ตอบก็ยิ้มยิ้มยิ้มอย่างเดียวนะครับ
ตำรวจก็พาขึ้นรถตู้ไปที่ศาลอาญารัชดานะครับ ก็ไปศาลตั้งแต่ช่วงสายๆจนเย็นๆถึงลงมานะคุณเขียนมาสอน
ใช่ค่ะ นี่ฮะเจรัตนาพรนะครับแม่ค้าขายสลากที่ยืนยันมาตลอดว่าเป็นคนขาย
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ห้าสามสามเจ็ดสองหกงวดหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบให้กับครูปรีชา
กระทั่งเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีช่วงเย็นวันนี้ครับ ทั้งหมดก็เดินทางลงมาจากศาลนะครับ
โดยมีนายเกรียงไกรนาควรีทนายความของครูปรีชา มาด้วยนะฮะพาครูปรีชากับเจ๊บ้าบินออกมานะครับ
โดยสรุปแล้วศาลมีคำสั่งให้ประกันตัวครูปรีชา กับเจ๊บ้าบินนางสาวรัตนาพรสุภาทิพย์ด้วยวงเงินหลักทรัพย์คนละหนึ่งแสนบาทนะฮะ
พนักงานสอบสวนเองเขาก็ไม่ได้คัดค้านการประกันตัว
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่มีกำหนดเงื่อนไขอะไรด้วยนะคะสำหรับการประกันตัวในครั้งนี้ศาลก็ไม่ได้มีเงื่อนไข
แต่ให้มารายงานตัวกับศาลในวันที่สิบสี่มีนาคมนะครับ
หลังจากนั้นก็ได้ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวนะครับโดยทนายความของครูปรีชาก็เป็นคนพูดเป็นหลักนะฮะ
แล้วก็มีครูปรีชากับเจ๊บ้าบินอยู่ข้างนะครับ
นายเกรียงไกรนาควรีทนายความของครูปรีชาบอกว่าเรื่องแนวทางคดีก็คงต้องไปปรึกษาหารือกันต่อ
ส่วนกระแสข่าวที่ว่าครูปรีชาให้การรับสารภาพนั้นขอยืนยันว่าครูปรีชาไม่เคยรับสารภาพแม้แต่ตัวหนังสือตัวเดียว
ในชั้นสอบสวนครูปรีชาปฏิเสธตลอดทุกข้อกล่าวหา ไม่รู้ว่าสื่อมวลชนไปเอาข่าวมาจากไหน
เพราะถ้าครูปรีชารับสารภาพในวันนี้ ศาลก็คงไม่ปล่อยตัว
อันนี้ทนายบอกนะฮะนั่นก็แสดงว่าศาลให้ประกันตัวปล่อยตัวเพื่อสู้คดีต่อ
ฟังเสียงทนายดูนะคะ ครับ
ไม่ได้รับสารภาพแม้แต่ตัวหนังสือตัวเดียว
ตำรวจบอกว่าครูปรีชาเนี่ยให้การเป็นประโยชน์
เรายังให้การปฏิเสธถ้าจะเอาผิด

พนักงานสอบสวนไม่คัดค้านการประกันตัวของทั้งสองคน
เพราะทั้งสองคนให้การเป็นประโยชน์
ซัดทอดไปถึงผู้ร่วมขบวนการบางส่วน

แต่เขายังยืนยันว่าเขาปฏิเสธทุกอย่างนะ
ต้องไปหาความจริงมาให้ได้เองนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็เลยถามครูปีชานะฮะ

ยังยืนยันเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ใช่หรือเปล่าครับ

นี่คือที่ศาลนะฮะสำหรับวันนี้นะครับ